คู่นี้กันบ้างดีกว่าไม่ต้องมีใครเซ็งใครทั้งนั้น

เปิ้ลศรีเสงียนแล้วก็ฟลุ๊กนั่นเองนะจ๊ะ

ลุกรักกันแบบตั้งใจด้วยนะคะ
ใกล้ถึงวันแห่งความแฮปปี้เต็มที่แล้วด้วย

บอกเลยว่าตอนนี้เตรียมงานไปครึ่งทางแล้วค่ะ

ถือว่าเป็นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้เป๊ะเลย

ทุ่มงบสุดตัวเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะบอกด้วยว่าเตรียมวางแผนเรื่องลูกหลังแต่งงานทันทีค่ะ ถามว่
เกินครึ่งไหมก็เกินครึ่งแล้วเพราะว่าเราได้อะไรหลายอย่างแล้วชุดเชิดอะไรเราก็ได้เกือบครบแล้ว คอนเซ็ปต์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ก็จะเป็นทั้งคอนเซ็ปต์ลาวก็จะเป็นแบบเป็นดอกไม้ลาว
ของฝั่งไทยก็จะเป็นแบบปลาหน่อยอะไรอย่างนี้ตามความฝัน
วันที่สามพฤศจิกาจัดที่บ้านเราแล้วก็บ้านคุณพ่อพิธีลาว

พาขวัญผูกข้อมือแบบเรา

ต้องไปที่ลาวอีกวันหนึ่งวันที่แปดพฤศจิกาครับ
ก็เป็นวันฉลองเหมือนวันที่สี่นี่แหละแต่ว่าเป็นฉลองของที่ลาวครับ

พี่ฟุ๊กทุ่มนะคะไม่ใช่เปิ้ลทุ่ม
ร้อยล้านกีบน่าจะถึงแล้วครับตอนนี้ครับ
มีความสุขในการที่เราแบบได้เตรียมงานไปด้วยได้แบบมองภาพดีนะดีนะดีนะ

แนนว่ามีลูกอยากมีอยู่แล้ว
ก็คือถามว่าความพร้อมเรามีเราก็อยากมีแล้วแหละ
แต่ว่ามันก็ต้องรอเลิกวันแต่งงาน